เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ โชเฟอร์ตีนผีชนคุณยายวัยเจ็ดสิบกว่าปีที่กำลังข้ามถนนนะคุณครับ ครับ
แล้วหนีไปเลยนะตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวอยู่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะครับ
โอ้โหคุณรถมาเร็วมากแล้วก็ชนคุณยายแรงมากจนกระเด็นไปไกลขนาดนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยรถมิลาดสีเทาไม่ทราบทะเบียนนะชนคุณยายอะ
เกิดขึ้นที่ถนนสายระยองบ้านค่ายปากซอยน้ำคอกที่อำเภอเมืองระยองนะคะ
จุดตรงนี้มันเป็นถนนขาเข้าเมืองระยองแล้วคุณคิดดูสิ
ตอนจังหวะที่ชนร่างของคุณยายกระเด็นข้ามมาเลยนะ
มาอีกฝั่งของถนนเลยอะแล้วคุณยายเนี่ยคือคุณยายมานพ
ผาสุกอายุเจ็ดสิบสี่ปีจริงคุณยายพักอยู่ตรงห่างจากจุดเกิด
ของเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาค่ะหลังจากนั้นเนี่ย
ตำรวจผู้กำกับสพเมืองระยองนะบอกว่ากำลังไล่ตามอยู่รถเก๋งรถคันนี้
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วแล้วก็ไปดูเส้นทางการหลบหนี
รวมถึงไปถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ด้วย
ก็ได้เบาะแสที่เป็นประโยชน์นะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหม
พอชนเสร็จแล้วขับไปแล้วก็ออกซ้ายไปเลยค่ะ
ล่าสุดเราก็สอบถามความคืบหน้าเพิ่มเติม
ตำรวจบอกนะคะว่ามีการกระจายกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่รถขับหนีไปอีกรอบนึง
ถามว่าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาไหมได้ค่ะ
รถคันนี้เนี่ยขับไปตามเส้นทางบายพาสถนนสุขุมวิทย์
มุ่งหน้าไปที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
แล้วรถนี้มันมีรถกระบะที่เขาเห็นเหตุการณ์นะขับ

แล้วเดี๋ยวตอนนี้ตำรวจกำลังประสานกับกระบะที่ขับตามมาค่ะ
จะได้มาให้รายละเอียดกับเจ้าหน้าที่
รู้แล้วแหละว่ารถคันที่ชนคุณยายน่ะเป็นรถที่แต่งมาแบบพิเศษ
คือมันไม่เหมือนกับรถปกติเพราะฉะนั้นมันจะสังเกตอะไรได้ง่าย
แล้วรู้พวกตำหนิต่างของรถสติ๊กกงสติ๊กเกอร์
ยี่ห้อรถอะไรทั้งหมดแล้วด้วยนะคะ
ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตาม
ไม่นานน่าจะได้คนขับรถคันนี้มาดำเนินคดีชนแล้วหนีไปเลย ครับ